เอาล่ะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวตลาดกันหน่อยค่ะ

ชมตลาดแห่งนี้เพราะว่าเขาถูกยกย่องว่าเป็นตลาดต้องชมค่ะ
เนื่องจากว่าตลาดแห่งนี้ร้านค้าไม่มีการใช้โฟมบรรจุอาหาร
ไม่มีการใช้แม็กซเย็บกระดาษอะไรเลยนะคะ
แล้วก็ยังมีความสะอาดถูกต้องตามหลักอนามัยด้วยค่ะ
นี่คือลีลาการเต้นกันอย่างพร้อมเพลียงของ
พ่อค้าแม่ค้าภายในตลาดเกษตรมอนะคะ
จัดขึ้นภายในมหาวิทยาลัยสงขลานครินจังหวัดสงขลาค่ะ
โดยพ่อค้าแม่ค้านะคะจะออกไปเต้นพร้อมกันแบบนี้ทุกวัน
หลังจากเคารพทงชาติเสร็จค่ะ
สร้างความสนุกสนานแล้วก็เสียงหัวเราะให้กับผู้คน
ที่เดินทางไปเที่ยวตลาดเป็นอย่างมากเลยนะคะ

คืนความสุขให้กับประชาชนอีกด้วย
โดยเฉพาะนี่ค่ะพ่อค้าท่านนี้หน้าเข้มแบบนี้นะคะ
แต่ว่าลีลาการโยกย้ายสายสะโพกนี่พริ้วกว่าผู้หญิงอีกนะคุณ
ต้องให้คุณชนะทำเทียบดูไหม
คุณชนะสู้เขาสู้เขาค่ะ

ปรบมือปรบมือบีบบีบ

ก็ปีกโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หมดเอว
ท่าเขาเนี่ยมีแต่มือมีแต่แขน

ยอมแพ้ ยอมแพ้เนอะ ยอมแพ้บรรดายอมแพ้ยอมแพ้
พ่อค้าแม่ค้ากันไปเลยละกันนะ

นายสนทิรัฐสนทิจิรวงค่ะ

ตลาดเกษตรมอแห่งนี้ค่ะเปิดมานานกว่า สิบหก ปีแล้ว
แล้วก็ได้รับความสนใจจากประชาชน
ในการเข้าไปจับจ่ายซื้อของอย่างต่อเนื่อง
แล้วก็มีจำนวนเพิ่มมากขึ้นเรื่อยด้วย
เนื่องจากว่าพ่อค้าแม่ค้าทุกคน
ต้องปฏิบัติตามกฎระเบียบให้เป็นไปตามหลักสุขาภิบาลทั้งในเรื่องของการดูแลรักษาความสะอาดถูกหลักอนามัยไม่ใช้โฟมบรรจุอาหารไม่ใช้ลวดเย็บ
ส่วนตาชั่งก็ต้องได้มาตรฐานค่ะ โดยจะมีเครื่องชั่งส่วนกลาง เพื่อให้ร้านค้าเนี่ยไปตรวจสอบตาชั่งได้

ถ้าเกิดว่าเราไม่มั่นใจว่าเฮ้ยมันตาชั่งนี้มันตรงหรือเปล่านะคะ
ผู้บริโภคก็สามารถนำไปชั่งกับเครื่องชั่งส่วนกลาง

ที่สำคัญเลยนะคะพ่อค้าแม่ค้าที่นี่
มีบริการที่ดียิ้มแย้มแจ่มใสทุกคน

แล้วก็ให้เข้าไปอุดหนุนกันอย่างต่อเนื่องแบบนี้นะคะ
ทำให้ได้รับรางวัลต่างมาแล้วมากมายค่ะ
และยังได้รับคัดเลือกจากกระทรวงพาณิชย์นะคะ
ให้เป็นตลาดต้องชมอีกด้วย
เพื่อสร้างรายได้แล้วก็ช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกร
และกลุ่มวิสาหกิจชุมชนด้วย
ใครสนใจค่ะสามารถไปเที่ยวกันได้ตลาดแห่งนี้
โดยจะเปิดในวันจันทร์พุธศุกร์
ตั้งแต่เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที
ถึง สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีก็คือบ่ายสองโมงครึ่ง
ไปจนถึงหนึ่งทุ่มครึ่งนะคะ
เฉพาะจันทร์พุธศุกร์เท่านั้นนะจ๊ะ
โอ้โหตลาดนี้ดีนะไปช็อปไปชิมแถมไปเต้นได้ด้วย

ไปเต้นกับพ่อค้าแม่ค้า
จันทร์พุธศุกร์ใช่ไหม เออพรุ่งนี้สินะ ใช่